ร้านชาบูแห่งหนึ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีคนร้ายย่องเข้าไป
ขโมยเหรียญพระขโมยพ่อปู่ชูชก
เจ้าของร้านบอกว่าอยากได้คืนจริง
เพราะว่าพ่อปู่ชูชกเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขายึดเหนียวจิตใจและเขานับถือศรัทธานะคะ
เขาเลยตั้งรางวัลเลยว่าใครแจ้งเบาะแสคนร้ายได้ให้ห้าพันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเลยนะคนร้ายคนนี้เนี่ยผู้ชายอายุประมาณ
ถึงยี่สิบห้า ปีใส่เสื้อคลุมกางเกงขาสั้นลายพราง
หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปที่ข้างร้านชาบูลาว
หมู่บ้านสินทิวาธานีตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็เนี่ยค่ะมุดผ้าใบหน้าร้านเข้าไป
เดินเข้าไปขโมยเอารูปหล่อพ่อปู่ชูชก
แล้วก็ลื้อค้นเอาเหรียญพระต่างไปกว่ายี่สิบเหรียญแล้วก็หลบหนีไป
นายกริตภาษยี่สุนแก้วเจ้าของร้านบอกว่าหลังจากปิดร้าน
ตัวเองก็กลับบ้านที่ร้านก็จะมีลูกน้องเฝ้าอยู่หลังร้านนะคะ
พอช่วงเที่ยงไปเปิดร้านปรากฏว่าพ่อปู่ชูชกหายไป
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เจอภาพนี้แหละค่ะ
คนร้ายเหมือนกับว่าตั้งใจไปขโมยพ่อปู่ชูชกเลยนะ
เนื่องจากว่าด้านข้างพ่อปู่ชูชกก็มีองค์พระสังกระจายตั้งอยู่
แต่คนร้ายไม่ขโมยไปลองฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
อันนี้ของเป็นของวัดป้อมรามันพ่อปู่ชูชกครับ อืมพี่บูชามามานานยัง ครับ นานแล้วครับ ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ก็ราคาประเมินไม่ได้อยู่ที่จิตใจ แล้วคนร้ายเนี่ยมุ่งมุ่งหวัง
น่าจะเป็นหลวงปู่แล้วก็พระเครื่องข้างบนครับ
นี่ไงฮะเจ้าของร้านบอกว่าถ้าประเมินราคามันประเมินไม่ได้หรอก
มันเป็นมูลค่าทางจิตใจเป็นสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจเขา
อยากจะให้คนร้ายเอามาคืนใครมีเบาะแส
เจ้าของร้านบอกเลยว่ามีรางวัลให้ห้าพันค่ะ
ทีนี้ไปดูที่นครปฐมเหตุการณ์คล้ายกันเลยคุณผู้ชม
คล้ายกับที่พระนครศรียุธยาเมื่อสักครู่นี้นะคะ

คนร้ายขับรถเก๋งไปจอดหน้าบ้านของนางสาวชนทิชาเกรดพลอย

แล้วก็เข้าไปใช้พลั่วงัดประตูบ้าน
ขโมยพระพุทธรูปสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
พร้อมพระพุทธรูปอื่นรวมสิบเอ็ดองค์
พระเครื่องกว่าร้อยองค์รวมมูลค่านับแสนเลยนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปเจ้าของแจ้งความไว้ที่สพบางเลน
ล่าสุดชุดสืบสวนแกะรอยจากรถที่นำไปใช้ก่อเหตุ
แล้วก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ว่าไม่นานน่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้นะคะ
นี่ก็เป็นลักษณะคล้ายกันในสองพื้นที่ค่ะ